พาคุณผู้ชมไปชมภาพหวาดเสียวที่ประเทศอังกฤษนะครับระหว่างการแสดงโชว์เครื่องบินครับ
โดยมีเครื่องบินเล็กลำหนึ่งนั้นตกสู่ทะเลระหว่างการแสดงโชว์ครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ระหว่างการแสดงเครื่องบินฮันเบย์แอร์โชว์
จากภาพที่เห็นนะครับค่อยๆร่นลงลดระดับลงสู่บริเวณท้องทะเลริมชายหาดก่อนที่เครื่องจะตกไปสู่ผิวน้ำแบบนี้แหละครับ ด้านประชาชนที่ยืนชมการแสดงเครื่องบินอยู่ต่างพากัน
ลงไปช่วยเปิดประตูห้องนักบินแล้วก็นำตัวนักบินออกมา โดยรายงานข่าวระบุว่านักบินรอดชีวิตออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับ
ขณะที่หน่วยสืบสวนการบินทางอากาศก็รีบรุดไปตรวจสอบเครื่องบินและบริเวณที่เกิดเหตุแล้ว
แบ่งเป็นการแสดง ยี่สิบสาม ชุด
แต่ละปีนั้นจะมีผู้เข้าร่วมชมงานจำนวนหลายพันคนทีเดียวครับ